คุณผู้ชมคะจำได้ไหมคะก่อนหน้านี้ที่มีคลิปปรากฏออกมา

มันหวาดเสียวมันกลัวจะเกิดอันตรายเนี่ยนะคะแต่ว่าล่าสุดทางขนส่งจังหวัดออกมาแล้ว
ออกมาสั่งปรับ สองพัน บาทแล้วก็อบรมคนขับรถให้ปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัด
คุณผู้ชม อะ ดูคลิปกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะเป็นคลิปภาพที่เพจชื่อดังนะคะคนใต้ใจเต็มเขาเอามาโพสต์ลงในโซเชียล
เป็นภาพขณะนักเรียนหญิงสวมชุดเนธนารีของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชสองคน
ยืนเต้นอยู่ท้ายรถสองแถวอย่างหวาดเสียวจนเกรงว่าจะเกิดอันตราย
ขณะรถก็วิ่งไปตามถนนสายนครศรีธรรมราชราชภัฏตำบลท่างิ้วอำเภอเมือง
พร้อมระบุข้อความบางช่วงบางตอนว่าสงสัยจะเรียนมากคงเครียด โดยคลิปภาพดังกล่าวก็ถูกนำมาโพสต์ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
จากนั้นนะคะสำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชก็นำคลิปภาพเนี่ยมาตรวจสอบ
พบว่าเป็นรถสองแถวหมวดสามเส้นทางสายที่เจ็ดเก้าศูนย์นครศรีธรรมราชบ้านนาหริงใน กาญจนดิษฐ์ช่วงนครศรีธรรมราชปากลงนั่นนะคะ
โดยผู้ประกอบการขนส่งก็คือบริษัทนครบริการขนส่งจำกัด ซึ่งคนขับก็คือนายนเรศอินทรวิมลใบอนุญาตขับรถทุกประเภททสอง
เจ้าหน้าที่ขนส่งก็เลยเรียกตัวมาดำเนินการเปรียบเทียบปรับตามมาตรา หนึ่งร้อยสอง พระราชบัญญัติการขนส่งทางบก พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นเงิน สองพัน บาท
พร้อมกับส่งตัวไปอบรมความรู้เกี่ยวกับพรบการขนส่งทางบกและพรบการจราจรนะคะแล้วก็มีการสั่งกำชับให้ทางผู้ประกอบการขนส่งเนี่ย
ควบคุมกำกับดูแลคนขับรถทุกคนให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อบังคับของทางราชการอย่างเคร่งครัด
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารและก็ผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยค่ะ อ่าพี่บอกให้ก็ได้นะคะ
เมื่อสักครู่นี้มีคำถามบอกว่าเหมาะสมหรือเปล่าน้องไม่รู้ ไม่เหมาะสมค่ะ อันนี้ตอบให้เบื้องต้นนะคะ